สำหรับกรณีที่จังหวัดพิษนุโลกที่มีพระทุดงไปติดอยู่ในถ้ำครับ
เหตุการณ์ลักษณะคล้ายกับกลุ่มของนักเตะทีมฟุตบอลหมูป่า
ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงราย
ใช่ค่ะที่พิศนุโลกเนี่ยรายงานข่าวก็คือบอกว่าพระรูปนี้ติดมาสามวันแล้วนะคะ
แล้วลักษณะถ้ำเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในถ้ำพระไสงามที่สำนักสงฆ์
ในอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
บอกว่าพระรูปนี้ติดอยู่ในถ้ำตั้งแต่สี่เมษายนแล้ว
แล้วฝนเนี่ยมันตกลงมาอย่างต่อเนื่องเลยช่วงสามสี่วันนี้ค่ะ
ตั้งแต่วันที่สี่ไปวันที่ห้าจนวันนี้หกเมษายน
เขาบอกว่าที่ปากถ้ำและในถ้ำเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำท่วมขังสูงแล้วนะคะ

ช่วงบ่ายค่ะกู้ภัยมูลนิธิประสาทบุญยสถานพิศนุโลก
ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วแล้วก็ถามชาวบ้าน
ชาวบ้านยืนยันตรงกันนะคะว่าสี่เมษายนเนี่ย
มีพระภิกษุรูปหนึ่งอายุประมาณสี่สิบหกปี

แล้วก็อย่างที่คุณภาคภูมิเคยบอกไปว่ามีคนเคยเข้าไปสำรวจ
ถ้ามันลึกมากลึกมากจริงอะนะคะ
แล้วพอน้ำขึ้นสูงเนี่ยออกมาไม่ได้แล้ว
แล้วในพื้นที่ฝนยังตกอย่างต่อเนื่องด้วย

แล้วก็เจ้าหน้าที่จากอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง
สลหกถ้ำเดือนถ้ำดาว
ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุหาทางช่วยเหลือกันแล้ว
เขาบอกว่าลักษณะของถ้ำพระไสงามเนี่ยนะคะ
จากปากทางหน้าถ้ำถึงจุดที่พระทุดงอยู่เนี่ย
แล้วตลอดเส้นทางเนี่ยมันก็เป็นทางคดเคี้ยว
มีห้องโถมีแอ่งกระทะเหมือนกับ
ลักษณะของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเลยคราวนี้คือต้องประสานกันเลยว่า
จะช่วยเหลือพระที่อยู่ข้างในออกมาอย่างไร
สำหรับพระที่เข้าไปทุดงแล้วติดอยู่ในถ้ำเนี่ย
คือพระมณัฐนะคะเป็นพระสงฆ์จากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ล่าสุดสี่โมงครึ่งวันนี้นะคะในพื้นที่ฝนหยุดตกแล้ว
แต่น้ำยังไหลลงมาจากเทือกเขาค่ะลักษณะเป็นเหมือนน้ำป่านะคะ
ตอนนี้ทีมงานชุดที่หนึ่งเข้าไปสำรวจข้างในแล้วกำลังรอออกมา
แจ้งความสูงระดับน้ำอยู่จะได้หารือ
แล้วก็กำหนดทิศทางในการจะเข้าไปช่วยเหลือพระมณัฐ
ถ้ำนี้เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปในถ้ำ
แล้วก็เอาเครื่องมือไปซ้อหินสีดำเขาบอกว่าถ้ำแห่งนี้มีเหล็กไหลอยู่
แล้วก็คนที่ชอบเข้าไปเนี่ยก็จะไปซ้อเอาเหล็กไหลนี่แหละ
ติดไม้ติดมือกลับมาเป็นที่ระลึก แล้วก็หาวิธีเอาไปบูชา
สภาพภายในถ้ำเขาบอกว่ามีน้ำใส ไหลนิ่ง
เพราะว่าไม่มีฝนตกสะสมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามากนัก
แต่ตอนนี้ฝนตกอย่างต่อเนื่องน้ำเนี่ย
เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนะคะเท่าที่ได้รายงานมา
ทีนี้เราไปถามถึงความลึกของถ้ำแห่งนี้เนี่ยมีฤษีตนหนึ่งนะคะ
เขาบอกว่าเขาตัวเองเป็นฤษีอะนะเขาก็บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
เขาเคยเข้าไปสำรวจในถ้ำแห่งนี้ไปพร้อมกับนักสำรวจชาวต่างชาติ
ใช้เวลาทั้งหมดกี่วันรู้ไหมคะสามวันสามคืน
เขาบอกเดินเข้าไปเนี่ยสามวันสามคืน
ยังไม่ถึงปากทางออกสักทีสุดท้ายก็ต้องยอมแพ้เดินถอยกลับมาค่ะ
แล้วที่นี่ยังมีตำนานเรื่องเล่าด้วยนะคะว่ามีเนรเนี่ย
หลงอยู่ในถ้ำพระไสงามแต่เขาก็บอกว่า
สามารถเดินทะลุไปอีกอำเภอหนึ่งได้แต่ก็ยังไม่สามารถมีใครไปพิสูจน์ได้จริง
ว่าไอ้ข่าวลือที่ว่าเนรหลงเข้าไปในถ้ำแล้วก็ไปทะลุอีกอำเภอหนึ่ง
มันจริงหรือว่าไม่จริงนะคะ ถ้ำพระนี้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นถ้ำลี้ลับแต่สวยงามมาก
ข้างในเนี่ยเป็นห้องโถงขนาดใหญ่จุดแรกเขาเรียกว่าสดือถ้ำนะคะ
จะมีหินย้อยจากหินปูนทอดยาวลงมาจากเพดานถ้ำจนถึงพื้นประมาณสักสองเมตรได้
นักธรณีวิทยาเชื่อกันว่าภูเขาหินปูนเนินมะปรางตรงนี้เนี่ย
มีอายุกว่าสามร้อยล้านปีเลย และพื้นที่ส่วนใหญ่เคยเป็นทะเลมาก่อนด้วย ครับ
ในถ้ำก็เลยจะมีทั้งหินงอกหินย้อยสีขาวสีดำสวยไปหมดเลย
ห้วยในถ้ำมีปลาตาเดียวพันหายากแล้วก็ปูอาศัยอยู่ด้วยนะคะ
ทีนี้จากที่ทีมเดินเข้าไปในถ้ำประมาณสักสี่สิบนาทีเขาบอกว่าวัดระยะทางจากปากทางเข้า
สี่สิบนาทีเข้าไปได้แค่ห้าร้อยเมตรเองนะคะพบห้องโถงที่สองค่ะ
ที่ถูกเรียกขานกันว่าห้องเหล็กไหลหรือว่าเมืองเหล็กไหลเพราะว่าจะมีหินแร่ที่มัน
ลักษณะเป็นคราบสีดำเกาะติดอยู่ที่ผนังแล้วก็ก้อนหินเลื่อมค่ะ
ดำสนิทไม่สามารถแกะหรือหยิบออกมาด้วยมือเปล่าได้
แต่ก็จะเห็นว่ามีคนเข้าไปแล้วก็อาจจะใช้อุปกรณ์ในการซ้อหินเหล่านั้นออกมา
ทีนี้การที่จะเข้ามาถึงห้องเหล็กไหลได้เนี่ยนะคะครับ
เขาบอกว่าเดินเข้าไปเฉยไม่ได้นะต้องมุดค่ะ
ลอดซอกหินลงไป กว่าจะไปถึงก็ยากยากลำบาก
แล้วในถ้ำเนี่ยก็จะมีลมเย็นพัดผ่านอย่างต่อเนื่องด้วย
มีคราบน้ำมีร่องรอยน้ำท่วมให้เห็นอยู่บ้างคือเอาง่ายง่ายถ้าเข้าถ้ำในฤดูน้ำหลากเนี่ย
ใต้น้ำลอดซอกหินเลยค่ะเพื่อหาทางออก
ไม่มีทางอื่นที่คุณจะออกมาได้เลย เอาเป็นว่าตอนนี้พระท่านไปติดอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม สามวันแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
จะเข้าไปตามก็ลำบากเหลือเกินค่ะนี่นะฮะพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ นายปฐมพงศ์มีหมันนะคะ
รองหัวหน้าฝ่ายบรรเทาสาธารณภัยหน่วยกู้ภัยพิศนุโลกมูลนิธิประสาทบุญยสถาน
ก็เป็นคนนำทีมกู้ภัยไปช่วยพระเนี่ยนะพระมณัฐเนี่ยบอกว่าตอนแรกเนี่ย
ส่งนักดำน้ำเข้าไปในถ้ำแล้วแต่ต้องถอนทีมออกมาค่ะ
เพราะจากตอนแรกที่ว่าน้ำเป็นน้ำแบบใสอะ ตอนนี้น้ำเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ
ต้องมาประเมินหน้างานกันใหม่แล้วจุดที่พระมณัฐติดอยู่เนี่ย
ห่างจากปากทางเข้าประมาณหนึ่งถึงสองกิโลเมตร ครับ อย่างที่บอกว่ามันเป็นทางคดเคี้ยวต้องมุดลอดซอกหิน
มีห้องโถงหินงอกหินย้อยเยอะไปหมดเลยเลยต้องประเมินกันเลยว่า
จะใช้วิธีไหนเข้าไปอย่างปลอดภัยและช่วยพระมณัฐออกมาอย่างปลอดภัยบ้าง
ซึ่งไทม์ไลน์ของพระมณัฐนะคะสามเมษายนคือมาจากนครสวรรค์ใช่ไหมคะ
สามเมษายนมาถึงวัดถ้ำพระไสงาม บ่ายเนี่ยเข้าไปในถ้ำเพื่อปฏิบัติธรรม
แล้ววันที่สี่วันที่ห้าคือนั่งปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำจนวันที่หกชาวบ้านแจ้งบอกพระติดแน่นอน
เพราะว่าน้ำสูงมาก อืมมีพระลูกวัดที่อยู่สำนักปฏิบัติธรรม
ถ้ำพระไสงามนะครับ ที่ทราบว่าสภาพภายในถ้ำเนี่ย
เป็นยังไงเนี่ยบอกว่าพระที่ไปนั่งสมาธิอยู่ในถ้ำ
ท่านน่าจะอยู่ห่างจากปากถ้ำประมาณสามร้อยเมตรนะฮะ ค่ะ
น่าจะประมาณสามร้อยเมตรอันนี้พระบอกนะ
แล้วบอกว่าจุดนั้นเป็นห้องโถงใหญ่แต่ก่อนจะเข้าไปถึงเนี่ย
มันต้องลอดไปซึ่งตอนนี้เนี่ยมันลอดไม่ได้อืม
ลงไปเลยอะ ถ้าคิดถึงภาพตอนทีมหมูป่าติด
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยค่ะโหตอนนั้นต้องดำกันไปนะ

ที่พระไปเนี่ย ก็ไปไม่ได้นะ ไม่ใช่ท่านว่าประมาณเท่าไหร่ที่พระไป
นั่งอยู่ตรงนั้น ประมาณสามร้อยเมตรนะ จากปากถ้ำไปเหรอที่พระไปนั่งโอ้ มันเป็นห้องโถงข้างใน โถงข้างในเลยใหญ่เลย อ่าใหญ่ อ่าไปต้องต้องลอดไปต้องลอดไปดำลอดไป ไม่ได้ต้องใช้เครื่องดำน้ำเลย ห้องโถงใหญ่ไหม เนินทรายไหม แล้วมันรอดไม่ได้เหรอ
ชาวบ้านในพื้นที่ที่เคยเข้าถ้ำนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าถ้ำนี้ซับซ้อนมากไม่มีไม่เคยมีใครเข้าไปสุดเลยนะฮะ

คือมันซับซ้อนมากก็เลยไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วถ้ำแห่งนี้มันทะลุหรือเปล่า

แต่เท่าที่ชาวบ้านคนนี้ที่บอกกับเราเคยเข้าไปนะครับ
บอกว่าลักษณะเนินจะน้อยมากถ้าน้ำขึ้นแบบนี้เนี่ย
ไม่มั่นใจว่าจะมีจุดไหนที่พระจะสามารถอาศัยหลบน้ำได้หรือเปล่า

ตอนนั้นทีมหมูป่าเนี่ยที่ไปติดค้างอยู่เขาไปอยู่จุดเนินนมสาวจำได้ไหม

ไปกับหน่วยดำน้ำของต่างประเทศ

เขาไปอยู่กันที่จุดเนินนมสาวที่เป็นเนิน

แล้วก็จุดนั่งพักรอนะฮะ
แต่ว่าในถ้ำนี้ชาวบ้านท่านเนี่ย
บอกกับเราบอกว่าเนินมันน้อยมากนะ

พระท่านจะไปอยู่ที่ตรงไหนได้หรือเปล่า
นอกจากนี้เมื่อสองสามปีก่อนเนี่ย
เคยมีพระที่เข้าไปในถ้ำ

แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมแล้วออกมาไม่ได้

ตอนที่ไปนั่งสมาธิแต่ว่ากว่าคนจะไปเจอไปเห็น

ถ้ำนี่ก็เห็นว่ามีความลึกอยู่แต่แต่ไม่ไม่มีเคยใครเข้าไปทะลุ

จากที่พี่เป็นชาวบ้านที่เคยเข้าไปด้านใน
มันจะมีจุดไหนที่พระพิสุสงฆ

เป็นต้นกำเนิดน้ำแล้วก็มีปลามีอะไร
ก็ข่าวว่าสองสามปีที่แล้วก็ตายไปองค์

น่าจะเป็นลมครับเมื่อไม่นานนี้เองเมื่อไม่กี่ปีนะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปตรวจสอบความคืบหน้าล่าสุดนะครับ
กับรองหัวหน้าฝ่ายบรรเทาสาธารณภัยหน่วยกู้ภัยพิศนุโลก
มูลนิธิประสาทบุญสถานนะครับนายปฐมพงศ์มีหมันนะครับ

ครับล่าสุดเนี่ยตามหาพระกันเนี่ยเราจะใช้วิธีแบบไหนอะไรยังไงฮะณขณะนี้ครับ
ตอนนี้นะครับภายในถ้ำนะครับระดับน้ำหน้ากำลังเพิ่มขึ้นนะครับ

ครับครับมีมีฝนตกอยู่ครับตอนนี้นะครับครับ

คือณขณะนี้คือยุติการค้นหาก่อนสำหรับวันนี้
ครับแล้วก็ได้มีทีมเข้าไปวางลายที่จะเดินตาม ไปที่โถงที่น้ำท่วมนั่นนะครับ
ครับ คุณคุณปฐมพงศ์ ครับ
ทางท่านนายอำเภอแล้วก็ทางรองแม่ทัพ
แล้วก็หลายหลายส่วนครับกำลังประชุมวางแผนว่าจะทำยังไงต่อไปครับ ครับ
คุณปฐมพงศ์ในช่วงเวลาปกติที่ไม่ได้น้ำท่วมขังถ้ำแบบนี้เนี่ย

จากการบอกเล่าของคนที่เขาเคยเข้าไปเนี่ย
สภาพถ้ำมันมีความยากลำบากอะไรยังไงบ้างฮะ
จากปากทางเข้าถ้ำไปก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยเมตรนะครับ
แล้วก็จะไปถึง แอ่งกระทะที่ที่น้ำท่วมขังที่เป็นทาง เดินทะลุอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ
ครับ ซึ่งไม่รู้ว่าพระท่านเข้าไปลึกขนาดไหน

นั่นเท่ากับว่าถ้าเกิดว่าเราลองคิดตามภาพเนี่ย
ก็คือจากปากทางเข้าถ้ำถ้ำพระไสงามเนี่ย
เข้าไปประมาณสามร้อยกว่าเมตร
จะไปเจอแอ่งกระทะที่ตอนนี้น้ำมันท่วมหมดแล้ว

เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเข้าไปให้ถึงว่าพระท่านอยู่ที่ไหนเนี่ย
ถ้าณขณะนี้คือต้องดำใช่ไหมฮะ

เราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้พระมณัฐท่านอยู่ที่จุดไหน

คือถ้ำถ้ำสำนักสงฆ์ไทรงามเนี่ยเป็นเป็นทางเข้าออก

ไม่ได้ออกมาใช่ไหมฮะ ใช่ครับใช่ครับ คือคนยืนยันว่าท่านยังอยู่นะ

ส่งด้วยกันนะครับยืนยันว่าท่านยังอยู่ในนั้นอยู่ครับ ครับด้าน
เช้าเนี่ยท่านจะเดินออกมาบินทบาทรับบินทบาททุกเช้าอะ
อืม ท่านไม่ออกมารับบาทกี่วันแล้วฮะ
ตั้งแต่ วันที่ สี่ครับ สี่ห้าหกวันนี้ก็สามวัน ที่ชาวบ้านบอกว่า ครับผม
ถ้ำนี้แบบโอ้โหไปลึกมากลึกจนแบบสำรวจกันไม่หมดไม่ทั่ว
ทะลุออกอีกฝั่งยังไม่รู้เลยทะลุไปทางไหนได้เนี่ย
ยังยังไม่แน่ชัดครับข้อมูลครับ
พรุ่งนี้ก็น่าจะเริ่มภารกิจแต่เช้าครับ
มีนักประดาน้ำในแต่ละคน กำลังที่เดินทางมาที่ในพื้นที่นะครับ
มีนักประดาน้ำจะเข้ามาสมทบใช่ไหมฮะ
ครับผม
เห็นภาพใน เฟซบุ๊กณขณะนี้เนี่ย
ที่เขา ได้นำภาพในถ้ำที่พยายามเข้าไปดูกันวันนี้เนี่ย
ครับผมเป็นเป็นการที่สำนักสงฆ์เอาน้ำจากจุดนั้นนะครับ
มาใช้ในภายในสำนักสงฆ์นะครับ อ๋อ
เป็นท่อเดิมที่เขามีอยู่แล้วเวลาที่เขาจะเอาน้ำมาใช้

ก็ต้องรอการวางแผนในวันพรุ่งนี้ว่าจะยังไงต่อ
แต่วันนี้คือคืนนี้ยุติการค้นหาก่อน

มีอะไรที่จะให้เราเป็นสื่อกลางในการที่จะประสานช่วยเหลือไหมฮะ
มีอะไรที่ต้องการเพิ่มเติมหรือว่าขอกำลังเสริมอะไรตรงไหนยังไงไหมฮะ
อ่าได้ได้มันทีมทีมไหนที่จะเข้ามาครับ
เข้ามาได้เลยครับรับแจ้งจากท่านในในอำเภอแล้วก็ ครับ

ให้ให้ประสานงานได้กับท่านนายอำเภอได้เลยครับ
มีท่านนายอำเภอไปช่วยดูแลเหตุการณ์สถานการณ์ในขณะนี้นะครับ

ครับวันนี้ขอบคุณนะครับคุณประดมพงศ์ครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ

เท่าที่ฟังจากคุณปฐมพงศ์นะฮะ
รองหัวหน้าฝ่ายบรรเทาสาธารณภัยหน่วยกู้ภัยพิศนุโลกมูลนิธิประสาทบุญสถานเนี่ย
ยืนยันว่าพระมณัฐท่านยังอยู่ในถ้ำ

ก็เลยไม่รู้ว่าสามวันที่ผ่านมาเนี่ยที่ฝนตกนะขณะนี้ก็ยังตกอยู่ฝนยังไม่หยุดเนี่ย

น้ำท่วมอยู่เนี่ยท่านเป็นยังไงบ้าง

เข้าไปจากปากถ้ำเข้าไปสามร้อยกว่าเมตรเนี่ยเข้าไปต่อไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นมันเป็นแอ่งที่ก็ไม่รู้ว่าลึกเท่าไหร่ด้วย

แล้วมันท่วมหมดถ้าจะไปคือคุณต้องดำแล้วก็มุดไปไปอีกฝั่งหนึ่งให้เจอซึ่งก็ไม่รู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งมันคือตรงไหน
ใช่ค่ะเบื้องต้นวันนี้ก็คือยุติการค้นหาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้วางแผนกันใหม่แต่ว่ามีทีมเนี่ยเหมือนกับว่าวางลายทางเดินที่จะเข้าไปที่ห้องโถงที่คิดว่าพระมณัฐอยู่แล้วนะคะ

แล้วก็ถ้ามีใครต้องการจะประสานเรื่องความช่วยเหลือเนี่ยประสานผ่านทางนายอำเภอได้เลยเพราะว่านายอำเภออยู่ในพื้นที่เหมือนกันนะคะ
ซึ่งเราก็ได้ไปพูดคุยกับนายอำเภอมาเหมือนกัน ว่าตรงหน้าพื้นที่ตอนนี้เป็นอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวลองฟังเสียงนายอำเภอดูนะคะ ครับ

ครับก็ฟังจาก ผู้ที่เขาเคยเข้าไปแล้วก็ได้ดู ว่าพระที่ท่านไปปฏิบัติธรรมเนี่ยส่วน
ส่วนหนึ่งจะไปปฏิบัติบนบนบนเนินตรงนี้ที่เป็นเนินสูงนะครับ
นี่ค่ะก็เป็นนายอำเภอเนินมะปรางนะคะก็

ภาพที่ท่านเห็นนี่คือถ้ำนะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้ำพระไสงามนะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เดี๋ยวถ้ามีภาพเดี๋ยวให้ดูอีกสักทีนึงนะครับ
จะได้เห็นภาพด้านนอกอืมนะฮะนี่ฮะ
ถ้ำพระไสงาม นี่ค่ะ
ซึ่งจะมีสำนักสงฆ์อยู่ด้วยที่นี่
อยู่ที่บ้านดงงูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ถ้าดูอย่างนี้ก็อาจจะเหมือนอุ้ยก็ไม่กว้างไม่ยาวอะไรเท่าไหร่นี่
แต่ไม่รู้ด้านในเนี่ยโอ้โหเขาต่อกี่เขากี่เขากี่เขาไปถึงตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ค่ะ

วันนี้ทางทหารก็มาช่วยนะครับพลโทอภิเชษซื่อสัตว์แม่ทัพภาคที่สามนะครับ
ท่านก็มาดูแลช่วยเหลือนะครับแล้วก็ให้ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สามลงพื้นที่
มาวางแผนหาทางช่วยเหลือพระที่ติดอยู่ในถ้ำด้วย

มีอุปกรณ์หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ทหารก็ส่งเข้ามาช่วยนะครับ
อย่างรถบรรทุกนะฮะที่ติดเครื่องสูบน้ำ ขนาดสี่นิ้วในตัวเนี่ย
ก็จะมาช่วยสูบน้ำออกจากถ้ำนะครับ
มีรถที่จะเป็นรถส่องสว่างด้วยมีไฟฟ้ามาด้วย

เอามาช่วยด้วยนะครับแต่วันนี้ยุติการค้นหาก่อนนะฮะ

เพราะว่ามันมืดแล้วนะครับดึกแล้วนะครับ
มีรถที่นำเครื่องอัดถังออกซิเจนมาด้วยนะฮะ

เพื่อชุดดำน้ำนะครับของกู้ภัยนะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยที่มาวันนี้เนี่ยบอกว่าในถ้ำมีน้ำไหลเชี่ยวด้วยนะครับ
ตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะครับ
นักประดาน้ำตอนนี้ยังมุดลงไปไม่ได้นะฮะ

น้ำมันไหลเชี่ยวมากนะครับยังทำอะไรไม่ได้วันนี้นอกจากสำรวจพื้นที่รอบรอบถ้ำ
แล้วก็วางลายต่างในการที่จะเข้าไปในจุดที่น้ำท่วมขัง
วันนี้ต้องถอนกำลังกันก่อนเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
เพราะว่าฝนตกลงมาตลอดเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเริ่มกันแต่เช้า

จะวางแผนกันอีกทีหนึ่งสภาพอากาศในพื้นที่ณขณะนี้
ยังมีเมฆมีฝนนะครับท้องฟ้ายังมืดครึ้มนะฮะ
ก็เลยต้องยุติการค้นหากันก่อน
ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าถ้ำด้านในเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนนะฮะ
แล้วตอนนี้ก็ยังไม่มั่นใจว่าพระมณัฐ คือท่านยังอยู่จุดไหน
หรือท่านจะทะลุเข้าไปแล้วไปออกจากถ้ำไปทางไหนแล้วหรือเปล่า
ก็ เหมือนกับตอนถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนทีมหมูป่าวันแรก
ใช่ไหม ที่เราก็ยังประเมินกันแบบได้ลำบากว่าเออตกลงแล้วคนที่เขาติดค้างด้านในเนี่ย ค่ะใช่

ใช่ค่ะยังหาพิกัดที่ชัดเจนและแน่นอนไม่ได้อะ
หรือเขาเดินทะลุไปตรงไหนแล้ว
นี่คือภาพของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะฮะที่จังหวัดเชียงราย

ถ้าท่านจำได้เนี่ยตอนนั้นโอ้โหก็หากันอยู่หลายวัน

แต่สุดท้ายโอ้โหเหมือนปฏิหารโชคดีมาก

อ่า ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราเกาะติดอยู่นะฮะ

เดี๋ยวยังไงจะติดตามความคืบหน้าให้ตลอดนะครับ